อันนี้เนี่ยเป็นผู้ชายคนนึงนะคะอยู่เนี่ยถูกคนทำร้าย
ทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเลยแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่ป่าชายเลนที่ฉะเชิงเศร้า
คือตอนแรกคนที่มาเจอคิดว่าตายแล้วนะ
คิดว่าเป็นศพโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู่พงกู่ภัยอะไรมาเรียบร้อยเลย
จังหวะที่รอเจ้าหน้าที่มาอยู่เอาขยับตัว
อ๋อไม่ตาย ไม่ตายแต่ตอนแรกทุกคนตกใจ เหมือนเหมือนไม่อยู่แล้ว
เนี่ยค่ะตำรวจภูทรบางประกงพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
เขาก็เข้าไปตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ถูกเอามาทิ้งไว้ที่บริเวณริมป่าชายเลน
หมู่บ้านสามขันในอำเภอบางปะกง
ชายคนนี้โดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
มีแผลที่หน้าและที่หัวเนี่ยเลือดออกเยอะมาก
นอนสลบแบบนี้อยู่ข้างถนนนะคะ

ต้นมงต้นไม้ขึ้นรกทึบเต็มไปหมดเลย ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยผู้บาดเจ็บยังนอนหมดสติไม่รู้สึกตัวอยู่
ก็พยายามช่วยกันเรียกแล้วก็สอบถามชื่อ

แต่พอรู้สึกตัวคุยไม่รู้เรื่องค่ะ
ยังไม่ส่างเมานะ ยังเมาอยู่
เมาไม่พอฟันหน้าหักด้วยโอ้โหพูดไม่ชัดพูดไม่รู้เรื่องเลย
รู้แต่ชื่อก็คือนายกฤษดาโนนศรีราชอายุยี่สิบหกปี

กู้ภัยก็เลยนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล

นายชูชัยปามาผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาลูกบ้านรีบมาแจ้งบอกว่า
มีศพถูกทิ้งอยู่ที่เกิดเหตุ

ตอนแรกก็คิดว่าตายแล้วแน่เลย
เลือดเยอะขนาดนี้แถมนอนแน่นิ่งด้วย
รีบแจ้งตำรวจมาร่วมตรวจสอบด้วย

เออยังไม่ตายก็รีบรอให้เจ้าหน้าที่มานะคะ

พนักงานสอบสวนแล้วก็ให้ปากคำบอกว่า

จังหวัดชนบุรีเป็นพนักงานโรงงาน

กับเพื่อนที่ตลาดลาวไงที่อำเภอบางประกงนี่แหละ
แล้วก็มารู้ข่าวจากเพจคนข่าวบางประกง
ว่าอยู่มานอนสลบถูกทำร้าย

ที่โรงพยาบาลวิพารามอมตะนครแล้วนะคะ

ตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานจากเรื่องราวที่ญาติเล่าอะนะ
ว่านายกฤษดาเนี่ยคงมาเที่ยวงานคอนเสิร์ตและกินเหล้าเมาแหละ
เพราะว่าโดนทำร้ายสักขนาดนี้
เลยอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นในงานคอนเสิร์ตก็ได้
แล้วก็เลยจะโดนรุมชกต่อยรุมกระทืบจนสลบไป
ซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุคงคิดว่านายกฤษดาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเอามาทิ้งไว้ในที่เปลี่ยวแบบนี้
โชคดีจริงนะคะแค่สลบไปเท่านั้นเอง

เออแต่ก็โชคดีแหละที่ยังไม่ถึงตาย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกัน
มาสอบปากคำแล้วก็รอให้ผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวก่อน
จะได้สอบปากคำหาสาเหตุที่แน่ชัด
แล้วก็ติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วยค่ะ
จะดื่มสุราดื่มอะไรก็เอาให้พอดีพอดีนะคะ
อย่าให้คนรอบข้างแล้วก็ตัวเองเดือดร้อน
คือมันต้องมีลิมิตมันต้องมีข้อจำกัด

แต่อย่ากินจนขาดสติจนอู้หูคุมอะไรไม่ได้เลย